วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะดิฉันอรัชพรชลาดลและคุณสุภัสรามหาคามินค่ะ

ใช่ค่ะตอนนี้หนึ่งในคลัสเตอร์ที่น่าเป็นห่วงนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการร้องเรียนกันมาทาง
กระทั่งมีการปิดโรงงาน

เพื่อกั้นเป็นพื้นที่ควบคุมมีการเข้าไปตรวจเชิงรุก
ล่าสุดเห็นว่ามีผู้ป่วยเนี่ยทะลุ สามพัน รายแล้วนะคะ
ดูผู้ป่วยรายใหม่ทั่วประเทศกันก่อนคุณผู้ชม

สำหรับวันนี้เนี่ยผู้ป่วยรายใหม่ก็ยังคงสูงอยู่ค่ะ
เฉลี่ยเนี่ย สองพัน ถึง สองพัน ปลายๆแต่วันนี้
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามพันสองร้อยยี่สิบหก รายเลยนะคะ
ติดเชื้อในประเทศเนี่ย สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ราย
เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำ แปดร้อยแปดสิบสอง ราย
แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบเก้า รายค่ะ
แต่วันนี้จำนวนผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วก็เยอะเหมือนกันนะคะ

วันนี้ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ยี่สิบหกศพค่ะ
ผู้เสียชีวิตสะสมของเราก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยในแต่ละวันนะ
ดูภาพรวมของผู้ป่วยหนักกันหน่อยนะคะ
ผู้ป่วยหนักตอนนี้เนี่ยพันหนึ่งร้อยสิบขออภัยหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดราย

ต้องใส่ท่อช่วยหายใจสามร้อยเก้าสิบเก้าราย
อันนี้ก็น้อยลงกว่าเมื่อวาน
แต่ว่าอยากที่จะให้น้อยลงนี้เป็นส่วนที่รักษาหายมากกว่าเป็นส่วนอื่นนะคะ
ส่วนภาพรวมการฉีดวัคซีนของคนไทยนะคะ

แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งสะสมสองล้านเข็ม
และเข็มที่สองสะสมเก้าแสนเข็มนะคะ
คุณผู้ชมอย่าลืมรอติดตามเพราะว่าเดี๋ยวมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเจ็ดมิถุนายนจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปที่อายุ

เพราะว่าตอนนี้คนอยากฉีดไม่ต้องรณรงค์แล้ว
คนอยากฉีดแต่มีให้คนฉีดหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้ร้องเรียนกันมาว่าโอ้โหที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่ามีคนติด
แต่ว่าพนักงานยังมาทำงานกันตามปกติแล้วพนักงานเนี่ยมีเป็นหลักหมื่น
ล่าสุดจากที่มีการตรวจเชิงรุกเนี่ยนะคะพบผู้ติดเชื้อทะลุ สามพัน รายไปแล้วนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มเสี่ยงรอผลตรวจยืนยันอีกเพียบเลยค่ะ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
รองรับผู้ป่วยได้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เตียงนะคะ ซึ่งทุกฝ่ายก็ช่วยกันประกอบเตียงกระดาษ
เอาไปใช้ในโรงพยาบาลสนามแล้วก็ทยอยขนย้ายแรงงานที่ติดเชื้อกว่าแปดร้อยราย
หอพักรอบแคลคอมไปรักษาตัวกันแล้วนะคะเขาบอกว่าทำกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
เพราะต้องเร่งทำจริงต้องเร่งแยกผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ผู้ติดเชื้อนะคะ
ส่วนสาธารณสุขจังหวัดเพชรชบุรีแล้วก็สำนักงานควบคุมโรคห้าจังหวัดราชบุรีเนี่ย
จัดทีมตรวจค้นหาเชิงรุกสำหรับผู้ติดเชื้อในชุมชนรอบโรงงานด้วย
โดยมีการนำรถตรวจเชื้อพระราชทานสามคันไปตรวจเชื้อให้กับชาวบ้าน
วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ราย ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อในชุมชนรอบโรงงานอยู่ที่อัตราหนึ่ง เอ่อ ร้อยละสิบนะคะ